มีโฆษณาหวานของทั้งคู่เป็นโฆษณาให้กับน้ำเมายี่ห้อหนึ่ง
ออกมาประจวบกับที่ทั้งคู่ประกาศเลิกรากันพอดิบพอดี
ชาวเน็ตเขาก็เลยจับตามองว่าเอ๊ะนี่มันเป็นเรื่องบังเอิญ
หรือว่าเป็นการสร้างกระแสกันแน่คะ
หลังมีการเผยแพร่โฆษณาน้ำเมายี่ห้อหนึ่ง
เผยแพร่วันโลกโซเชียลประจวบเหมาะกับช่วงเวลาดังกล่าว
ฝ่ายหญิงเพิ่งจะประกาศเลิกลายุติความสัมพันธ์

ชาวเน็ตก็เลยตั้งคำถามทันทีว่ามันบังเอิญเกินไปหรือไม่
พร้อมกับฟันทงว่าคู่นี้เลิกกันสร้างกระแสแน่ๆ
ธรรมนองว่าไม่มีทางเอาความรู้สึกตัวเองที่กำลังแย่
โยงกับผลงานที่ตั้งใจสร้างมานานแล้วแต่เพิ่งมีกำหนดฉาย
และถ้าเป็นการตั้งใจสร้างกระแสจริง
คงต้องบอกเลิกกันทุกครั้งที่จะมีงานออกมา
ขณะที่เพชรจ้าก็ยืนยันอีกแรงว่าผลงานโฆษณาของตัวเอง

แต่มีกำหนดฉายในช่วงเวลาเดียวกับที่ตัวเองดันไปทำผิดพอดี
และยืนยันว่าไม่คิดสร้างกระแสใดทั้งสิ้น
เพราะทุกวันนี้แม้แต่เสียงของสาวนิวเคลียร์
ตัวเขาก็ยังไม่ได้ยินเลยด้วยซ้ำ
และเพื่อเป็นการยืนยันว่าความสัมพันธ์ยังไม่กลับมาสมานรอยร้าว
ดีเจเพชจ้าก็เลยเดินหน้างัดสารพัดไม้เด็ด

ล่าสุดก็จ้างมาสคอตตุ๊กตามีสีชมพู

เพื่อนสนิทจุดไฟเย็นที่แฟนสาวชอบ
ทำเอาฝ่ายหญิงยิ้มทั้งน้ำตาเลยทีเดียวค่ะ